ส่งไปถึงนายกรัฐมนตรี

ทำไมสมาชิกของพักพลังประชารัฐนั้น

แทนที่จะไปตรวจสอบคนที่กระทำความผิด
เรื่องของการกักตุนหน้ากากอนามัย

ยืนยันไม่ไปพบตำรวจกองบังคับการปราบปราม
การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

และตรวจสอบตัวตนว่าแหม่มโพดำคือใคร

แม้ต้องแลกกับการเปิดโปรงความอายุติธรรม

แต่กลับตามหาคนที่แฉ

ฝากแถลงการเป็นจุดหมายปลายเปิด

ที่เคยชื่นชมว่าเป็นเพจน้ำดี

และให้ตำรวจมาเล่นงานคนที่แฉ

ลุงว่ามันถูกไหมฝากไว้ให้คิด
หลังก่อนหน้านี้นายสนทิยาสวัสดี

ตรวจสอบตัวตนเพจแหม่มโพดำ

อนามัยสองร้อยล้านชิ้นอันเป็นเท็จ
หวั่นทำให้สังคมเกิดความสับสน

สสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ

และสหกรณ์ใช้ดุลพินิษฐ์ส่วนตัว
คิดเองลาออกเองกรณีหน้ากากอนามัย
พร้อมเปรียบว่าหากเป็นตัวเองจะลาออกไปแล้ว
ไม่ว่าจะใครทั้งสิ้นนะครับที่ทำผิดนะครับ
แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่มิชอบเนี่ย

ในฐานะกรรมธิการปปชเนี่ย
พร้อมตรวจสอบนะครับจะไม่มีการปกป้องครับ
ณวันนี้ผมใช้สิทธิความเป็นประชาชนนะครับ
สิทธิ ในความเป็นผู้แทนราษฎรในเขตเลือกตั้งผม
ซึ่งประชาชน บอกให้ผมมา พูดเรื่องนี้ครับ

มีเจตนาแน่วแน่ในการแก้ปัญหา
ให้พี่น้องเกษตรกรและบ้านเมือง
ส่วนเรื่องหน้ากากอนามัยเจ้าปัญหา
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบ

ซึ่งเป็นเรื่องของกลุ่มพ่อค้าออนไลน์
ที่ไปค้าขายหน้ากากและไม่มีโรงงานผลิตจริง
ยืนยันอีกครั้งตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้อง

จากสมาชิกพักประชาธิปัตย์บางกลุ่ม

วันนี้นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า
เรื่องนี้ได้มอบหมายให้นายเฉลิมชัยศรีอ่อน
เลขาธิการพรรคไปดำเนินการ

ผลเอกประยุทธ์ก็ได้ขอโทษไปแล้ว
ซึ่งทุกอย่างเป็นคำตอบที่ชัดเจนอยู่ในตัว

ยืนยันการเข้าร่วมรัฐบาลเป็นมติภักดิ์
ถ้าจะถอนตัวก็ต้องเป็นมติภักดิ์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน